เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปพิสูจน์
คือเสาที่ไว้กดสัญญาณข้ามถนน
ที่ข้ามทางม้าลายนะฮะที่เชียงใหม่เนี่ย

เขาก็เลยเอาไขควงทดสอบระดับไฟ

ที่เวลาที่แบบไปจิ้มอะไรที่มันมีไฟแล้วมันจะมีไฟ
รู้ว่ามีไฟรั่วมีไฟอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าระดับไฟมันขึ้นมันมีไฟรั่วจริงนะครับ
เขาก็เลยอัดคลิปนี้มาแฉหน่อย
มาให้หน่วยงานที่ดูแลเข้าไปตรวจสอบตรงนี้หน่อย
เราไปดูคลิปนี้ที่เขาเผยแพร่กันอยู่กันนะครับ
คลิปข้างตรงนี้
น่ากลัวจังเลยฮะแล้วใครจะข้ามถนน

เกิดไฟรั่วไฟดูดเสียชีวิตขึ้นมาทำยังไงนะครับ
เขาโพสต์คลิปวิดีโอเตือนภัยบรรดานักท่องเที่ยว
ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้กับตลาดสมเพชร
ถนนมูลเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
เห็นจุดกดสัญญาณข้ามทางม้าลาย

แล้วก็นำคลิปไขควงลองไฟ
ไปสัมผัสที่เสากดสัญญาณข้ามทางม้าลาย
ปรากฏว่าไขควงมีสัญญาณบอกว่าไฟรั่ว

และเขาบอกว่าตลาดสมเพชรเป็นตลาดที่อยู่ใกล้กับประตูท่าแพร
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่

เข้าตรวจสอบและเข้าแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยด่วนนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พร้อมกับนำไขควงตรวจวัดกระแสไฟฟ้าติดตัวไปด้วย

ร้อยตรีเกียรติศักดิ์เพียรผลดีสกุล
หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมจราจรเทศบาลนครเชียงใหม่
ลงพื้นที่ตรวจสอบเสาส่งสัญญาณเสานี้

ให้ตรวจสอบให้หน่อยเจ้านะครับ

ไขควงวัดกระแสไฟฟ้าไปแตะที่เสาหลายจุด
อ้าวไม่มีแสงไฟปรากฏขึ้น
ก็ไม่มีไฟรั่ว
ก็เลยลองเอามือไปจับ

ทีมข่าวก็ให้ว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์ทดลองวัดไฟฟ้าที่เสานี้หน่อย
เพื่อดูซิว่ามีจุดที่ไฟรั่วเป็นบางจุดหรือเปล่า
ซึ่งการทดลองหาจุดไฟรั่วก็ไม่พบจุดไฟรั่วนะครับ
โดยว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์ระบุว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น

และตลอดทั้งวันก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติ
กดสวิตช์ไฟเพื่อจะข้ามม้าลายแห่งนี้ได้ตามปกติ
ขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ
มั่นใจได้นะครับว่าเสาไฟต้นนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
กระแสไฟในการรั่วเลยครับแต่เดี๋ยวช่วงบ่ายผมให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งครับ อืมแล้วไอ้ภาพในคลิปเนี่ยดูดูในคลิปมันถ่ายจากเสาต้นนี้ใช่ไหมครับดูจากเสาต้นนี้คือมีสติ๊กเกอร์
แต่เราไม่รู้วันเวลาครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่เก่าหรือที่ใหม่

เห็นสติ๊กเกอร์ป้ายโฆษณาอันหนึ่งไหมฮะ
ก็ทางว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์เขาบอก
ก็เป็นเสาเดียวกับที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
เพราะว่าจำไอ้สติ๊กเกอร์นี้ได้นะสีแดงเนี่ยนะครับ
แต่ว่าคลิปในโลกออนไลน์ที่ถูกนำมาแชร์นั้น
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นคลิปวิดีโอของเก่าหรือใหม่
เพราะในคลิปผู้โพสต์ไม่ได้ระบุว่าถ่ายคลิปวันไหน
แต่หลังจากนี้เองทางเทศบาลนครเชียงใหม่
ก็อาจจะประกาศตามหาตัวคนที่บันทึกคลิปวิดีโอ
เพื่อที่จะให้มาให้ข้อมูลไงคุณ
อยากรู้ข้อมูลนะครับ
ว่าตกลงแล้วไปทดสอบเรื่องของไฟรั่วเนี่ย

แล้วก็ทดสอบด้วยอุปกรณ์อย่างไรนะครับ
ก็ต้องดูกันหน่อยนะฮะสำหรับเรื่องนี้
แต่ทีนี้ทางเทศบาลเขาคงต้องไปตรวจ
เสาทุกเสาไม่ให้เกิดไฟรั่วแบบนี้นะครับ